คุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าล่าสุดในคดีนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับที่มีข่าวว่าทางคุณแซนวิสาพัฒน์
ซึ่งเป็นจำเลยในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนั้น
ได้มีการฟ้องนะฮะแม่ของคุณแตงโม
ซึ่งล่าสุดคุณแซนนะครับถอนฟ้องคุณแม่คุณแตงโมแล้ว
ในคดีหมินประมาทแต่ว่าให้ทนายนั้นเนี่ยนะครับ
เดินหน้าฟ้องที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของคุณแม่แตงโมต่อไป
คือรายละเอียดเนี่ยมันอาจจะนานมาแล้วนะ นะครับผมเอาคืบหน้าล่าสุดมานะครับอืม
ย้อนให้ฟังว่ายังไงโดยทางคุณแซนวิสาพัฒน์เนี่ยนะครับ
จำเลยคดีการเสียชีวิต ในคดีคุณแตงโมนะครับ
พร้อมทนายก็เดินทางไปที่ศาลนนทบุรีฮะ
หลังศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
คุณแซนเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องคุณพนิดาศิระยุทธโยธิน
ซึ่งเป็นแม่คุณแตงโมเรียกเงินห้าสิบล้านด้วยนะฮะ
เมื่อวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
แม่คุณแตงโมกับที่ปรึกษากฎหมายสองคน
นำเอกสารแจกจ่ายทางผู้สื่อข่าวครับ
โดยกล่าวหาคุณแซนข่มขู่พยานและยุ่งเหยิงกับหลักฐาน
ขอสารให้ถอนประกันคุณแซนต่อมาเก้ามีนาคม
คุณแซนเนี่ยนะครับให้ทนายยื่นฟ้องตรงกับศาลจังหวัด
นนทบุรีจนกระทั่งศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันนี้
คุณแซนบอกว่าตนเองนะครับไตรตรองแล้ว
ว่าจะถอนฟ้องคุณแม่ของคุณแตงโม
เพราะเมื่อคิดดูแล้วเรื่องราวยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้น
ทั้งการขุดคุยประวัติของตนหรือสืบเสาะเรื่องราวต่าง

เมื่อทีมที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยแนะนำให้คุณแม่ทำอะไรคุณแม่ก็เชื่อนะฮะ
ประกอบกับเป็นแม่ของคุณแตงโมจึงตัดสินใจถอนฟ้อง
แต่ยังให้ทนายฟ้องเรียกค่าเสียหายที่ปรึกษาทั้งสองคน

จะทำให้คุณแม่เปลี่ยนใจในคดีที่ยังมีกันอยู่หรือไม่
ก็แล้วแต่ความกรุณาของท่านตนเองไม่มีอะไรกับคุณแม่นะฮะ
สาเหตุที่ต้องฟ้องก่อนหน้านี้เพื่อป้องกันสิทธิของตัวเอง
ไปฟังเสียงกันหน่อยครับ ถอนฟ้องคุณแม่ค่ะ เพราะว่า ก็ ยังไงก็เป็นคุณแม่โมนะคะแล้วก็ คุณแม่น่าจะทำไปโดยเพราะโดน บุคคลภาย
ธไม่อะไรแล้วค่ะไม่แล้วค่ะไม่ติดใจใดๆทั้งสิ้นแล้วค่ะกับคุณแม่ก็ไม่นานค่ะแป๊บเดียวเลยค่ะ
เนี่ยนะครับขณะที่ นายพรศักดิ์นะครับวิพาทอาภานนท์ทนายความ
บอกว่าลูกความต้องการให้ดำเนินคดีที่ปรึกษากฎหมาย
ของคุณแม่คุณแตงโมที่ร่วมแจกเอกสารนะฮะ
หลังสารไต่สวนคำฟ้องแล้วต้องดูว่าคดีนี้
สามารถเอาผิดพ่วงอาญาได้ไหมก่อนนำ มาพิจารณารวมกับการฟ้องแพ่ง ค่ะ
ในการเรียกค่าเสียหายก็โอ้โหเป็นมหากราบเลยนะสำหรับเรื่องนี้นะครับ